ถูกหวยมากี่งวดแล้วครับ อ่า ถูก อ่า ถูกห้างวดติดติดๆกันครับ แต่ เขา จ่ายไม่เต็ม แต่มี เต็มอยู่งวดนี่แหละ
ครับทั้งลอตเตอรี่ด้วย แล้วเป็นเงินเท่าไหร่

ซื้อเต็มที่ตัวละพันคูณพันเนี่ยถ้าถูกใจ
ผมก็ถ้าฝันดีผมก็จะเอาหนักๆเลยครับ